ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนะฮะต้องเตือนกันเลยนะครับว่าอย่าประมาทนะฮะ
เพราะมีเหตุปี๊บน้ำมันสนระเบิดถามว่าทำไมถึงระเบิดตรงจุดนี้นะครับ
ก็คือช่างที่เขามาทำงานมาทาสีมาซ่อมแซมตึกเนี่ย เอาปี๊บน้ำมันสนเนี่ยเอามาจุดไฟ
เอาน้ำมันสนมาจุดไฟจะทำกับข้าวค่ะนี่ฮะมันก็ระเบิดตู้มขึ้นมาครับ
ข้างในนี่เละเลยนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าวันนี้ครับ
อาคารพาณิชย์แห่งนี้สูงสามชั้นนะครับถนนพระยาสัจจาตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
จุดเกิดเหตุเป็นระเบียงชั้นสองของอาคารนะครับ จะมีปี๊บน้ำมันสนที่ถูกไฟไหม้จนดำอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แล้วก็มีเตาไฟที่ใช้ทำกับข้าวนะฮะที่พังเสียหายอยู่คราบเขม่าวไฟนี่ก็เต็มพื้นปูนไปหมด
ตรงจุดนี้ฮะระเบียงตรงนี้นะครับ ดำๆนี่ปี๊บน้ำมันสนนะฮะ นี่ฮะดำหมดนะครับ
นายกิติพงศ์สร้อยทองอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรำเป็นช่างมาซ่อมแซมทาสีตึกแห่งนี้นะครับ
บาดเจ็บถูกไฟลวกไหม้แขนทั้งสองข้างแล้วก็ลำตัวช่วงบนด้วยอาการนี่สาหัสนะครับ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะครับหลังจากมาที่เกิดเหตุนะครับ
นายจำรัฐอายุสี่สิบหกเป็นพี่ชายของนายกิติพงศ์คนเจ็บนะฮะ
นายจำรัฐบอกว่าช่วงเกิดเหตุน้องชายเขาก็ไปก่อไฟทำกับข้าว
แล้วพอจุดไฟที่เตาเนี่ยจะตั้งเตาทำกับข้าวเนี่ย
ก็เลยไปเอาน้ำมันสนที่อยู่ในปี๊บเนี่ยเอามาราดเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟ
เท่านั้นแหละฮะพอหยิบปี๊บน้ำมันสนขึ้นมา ราดลงไปเท่านั้นฮะ
ระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวตู้มขึ้นมานะครับ
ร่างน้องชายเนี่ยกระเด็นไปไกลกว่าห้าเมตรจากจุดระเบียง เกิดเหตุนะครับ ค่ะ
ยินเสียงก็เลยลงมา ก็ดังอยู่ เสียงดังไหมพี่ เขาเขาก่อไฟทำอะไรครับปกติ จะหุงข้าวแล้วเขาก่อไฟใกล้ถังอะไรพี่อย่างเงี้ย จะหุงข้าวครับ
จะเอาน้ำมันสนไปเทเราจะจุดไฟไงแล้วพอดีมันก็เนี่ยเจอน้ำมันสนเยอะมันมันก็เลย ดันขึ้นมา ครับ อ๋อ ถังน้ำมันระเบิดเลยนะ อ๋อ อย่างนี้อันตรายไหมพี่ ก็อันตรายอยู่ก็ยังกระเด็นไปตั้งไกลอะอยู่ด้าน เหรอ
กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ ก็ฝากเตือนทุกท่านนะฮะ

การจุดไฟหุงหาอาหารทำกับข้าวเนี่ยนอกจากแก๊สนอกจากฟืนไฟแล้ว
วัสดุอุปกรณ์เชื้อเพลิงต่างอะไรที่ใช้เนี่ยต้องระวังด้วย

ต้องฮะนี่คงเห็นว่าเป็นน้ำมันสนไง
เป็นวัสดุติดไฟได้ก็กะว่ายกมาทั้งปี๊บเอามาราด
แล้วก็จุดไฟทีนี้มันระเบิดตู้มเลยฮะ